แจ็คกี้ชาคลีนหลบไป ยังไง

เพราะว่าล่าสุดนะคะตัวจริงเสียงจริงของเกรทวรินทรมาแล้วจ้า

ดิฉันขอทวงคืนพระเอกโสดสถานเมืองเกรทวรินทรค่ะ

เพราะอะไรรู้ไหมคะบูมเขาอาสาไปเป็นพิธีกรให้
เลยถือโอกาสเกทับบับใหญ่เลยนะคะ
ว่าเธอนี่แหละเป็นสะพ้ายร้านทองตัวจริงเสียงจริงค่ะ

เปิดไฟเขียวให้มุมผ่านตลอดตลอดค่ะ

ว่าแต่เรื่องนี้เป็นข่าวจริงหรือจ้อจี้นะคะ
แล้วตกลงบูมในฐานะหนึ่งในสาวน้องสาวคนสนิทนะคะ
รู้สึกยังไงที่หนุ่มเกรทเนี่ยค่ะเขาฮอตปลอดแตกขนาดนี้ค่ะ
ไปฟังเสียงสาวบูมกันหน่อยค่ะ
ก็คือจริงวันนี้แม่กุ้งก็โทรมาบอกว่าแม่กุ้งก็จะมาอยู่นะ
แต่ว่าพอดีว่าแม่กุ้งติดขายทองวันนี้วันเสาร์ลูกค้าเยอะอะไรอย่างนี้
กุ้งก็เลยไม่ได้มาไม่งั้นวันนี้แม่กุ้งก็คงจะได้รู้แล้วล่ะว่า

เขาก็ต้องเลือกหนูสิคะเพราะว่าหนูว่างมาทำงานให้เขาฟรี

ผู้หญิงแย่งเยอะตอนแรกเราว่าจะเข้าไปแย่งด้วยนะ
เราก็เลยไม่แย่งดีกว่าแต่สุดท้ายเขาจะเลือกเรา

เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ ทำอะไรไม่ได้จริง
ก็อยากให้เขามีคู่สักทีอยากให้เขาลงแบบลงหลักปรักฐาน
เพราะว่าด้วยเพื่อนเขาก็ขายออกกันหมดแล้วเนาะ

เพราะว่าเกรทก็โสดเหมือนเดิมค่ะ

อย่าไปเชื่อแล้วก็สมัยนี้คนเขาหลอกเยอะมากจริงเนาะ ใช่ค่ะ

เรื่องการลดน้ำหนักเรื่องการขายยาลดน้ำหนัก
ไม่มีอยู่จริงนะคะเอาล่ะ